มาอีกเรื่องกันหน่อยนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็จะได้ยินประโยคยอดฮิตนี้
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โหมีคนเอาคำว่าไม่รอแล้วนะเนี่ยไปใช้เยอะมาก
มากค่ะซึ่งเจ้าของวลีเด็ดนี้ก็คือสีตางบัวทอง
เป็นเน็ตไอดอลสาวประเภทสองรุ่นใหญ่นะคะ แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น อืม
วัดที่เพชรชบูรณ์ห้ามนำสุนัขสุดโปรดของเธอเข้าไปไหว้พระด้วย อ่า
ขึ้นไม่ได้ ต้องเปลี่ยนความคิดคนไทยนะคะ
หมาไม่ได้น่ารังเกียจดีกว่ามนุษย์บางตัวอีก
จะบอกให้ไปแล้วค่ะ ปีนี้ไม่เครียด ชาวพุทธอย่าใจแคบ
อันนี้รู้ภาษาคนมากกว่ามนุษย์บางตัวอีก
ขอโทษทีก็จะไม่มาที่นี่ค่ะบ๊ายบาย

กราบองค์พระพอ ไอ้พวกขวางบุญคนให้มันรู้ไป
ห่มขาวไปทำไมฉันห่มแดงนี่แหละช่วยเหลือสังคมตั้งเยอะแยะ

ไม่ใจเย็นหรอกกราบพระเหมือนกัน
ปรี๊ดมากค่ะคือหลายคนถ้าพูดชื่อแบบ
สีตางบัวทองอาจจะเอ๊ะไม่แน่ใจว่าคือคนไหน

เพราะว่าต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนคลับเขา
หลายคนแชร์คลิปแชร์อะไรมาแชร์ภาพเขาอะ

แล้วก็แบบมีแฟนที่หนุ่มหน่อยอะไรอย่างนี้
คือคลิปนี้เนี่ยนะคะสีตางเน็ตไอดอลคนนี้เนี่ยเหวี่ยงหนักมาก
เพราะว่าถูกวัดชื่อดังในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ห้ามอุ้มสุนัขตัวโปรดเข้าไปไหว้พระเนี่ย

ลูกฉันขึ้นไม่ได้ต้องเปลี่ยนความคิดคนไทยนะคะ
หมาไม่ได้น่ารังเกียจมนุษย์บางคนยังน่ารังเกียจกว่าหมาอีก
ชาวพุทธอย่าใจแคบอันนี้รู้ภาษาคนกว่ามนุษย์อีก

ขวางบุญคนจะห่มขาวไปทำไม
ห่มแดงนี่แหละช่วยเหลือสังคมตั้งเยอะแยะ
ก็คือประโยคที่เธอพูดเมื่อสักครู่นี้แหละนะ

ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะ

ถ้าอยากนำสัตว์เลี้ยงไปทำบุญก็ต้องไปวัดที่เขาไม่ห้าม

น่าจะให้ความเคารพกับระเบียบของสถานที่ด้วย
แถมยังตำหนิว่าชาวพุทธใจแคบเนี่ย
มันรุนแรงไปไหมไม่สมควรหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหลากหลายของชาวเน็ตนะคะ
ก็นานาจิตตังค์เนาะ
คือพอคำว่ามีชาวพุทธมันเหมือนเป็นการเหมารวมไป
ว่า ทุกคนใจแคบแต่ว่าเราเข้าใจความหมายของพี่สิตางว่าใช่
แค่คนคนนั้นที่เขาที่เขาห้ามไม่ให้เข้าไปนั่นแหละนะฮะ
แต่ก็ต้องดูไงว่าคุณสิตาเนี่ยจะเอาหมาตัวโปรดเข้าไป

ถ้าในพื้นที่บริเวณวัดที่เป็นทางเดินอย่างนี้

แต่ถ้าเข้าไปในอุโบสถอะไรแบบนี้
น่าจะลำบากเพราะว่าเขาเองก็ไม่มั่นใจเรื่องของความสะอาด
ถูกต้องถ้าจะอุ้มเข้าไปที่วิหารที่แบบคนเยอะ
เข้าใจว่าทางวัดเขามีระเบียบว่าห้ามเข้าอยู่แล้ว

ก็คือก็ต้องดูสถานที่นะคะแล้วก็อย่างที่ชาวเน็ตบางคนแนะนำแหละ
ก็ถ้าอยากที่จะพาน้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงไป
ไปทำบุญไปไหว้พระด้วยก็ลองดูแล้วกันว่าที่ไหนเขาโอเค
หรือไม่ก็ฝากแฟนไว้ข้างนอกก่อนแล้วตัวเองก็เข้าไปไหว้
สลับกันแล้วตัวเองก็อุ้มแล้วให้แฟนเข้าไปไหว้
แบบนี้คนละครึ่งทางดีกว่าเข้าใจว่าคงโมโหอยู่